ถนนมอเตอร์เวย์นะครับก่อนเข้าด่านบางบ่อ
กอไก่วอแหวนนะครับสองตองหนึ่งกรุงเทพมหานคร
กอไก่วอแหวนสองตองหนึ่งนะครับฉะเชิงเทราเอ้ยกรุงเทพมหา